คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าคดีแอมสายนายกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงประมาณสัก
เมื่อวานวันสองวันนี้ได้ข่าวออกมาว่าแอมแท้งลูก

เป็นคนออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยนะคะว่า

เพราะมีภาวะคันเป็นพิษเมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยแอมแจ้งกับผู้คุมบอกว่า
ลูกในท้องชีพจรไม่เต้น

ปรากฏว่าเด็กในท้องหัวใจไม่เต้นจริง
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจก็พบว่าแท้งลูกนะคะ
คุณหมอก็ต้องทำการยุติการตั้งคัน
และนำตัวกลับมารักษาที่โรงพยาบาลราชธรรม
แต่ทนายพัฒน์ทนายของแอมค่ะเขามีข้อข้องใจ

เขาบอกว่าก่อนหน้าที่แอมจะแท้งลูกเนี่ย
เคยเล่าให้ทนายพัฒน์ฟังว่า
ถูกตำรวจกดดันและบีบคันจนเครียดสะสม
ทนายพัฒน์เลยบอกว่านี่เป็นสาเหตุทำให้แอมแทงลูกหรือเปล่า
เพราะว่าท้องแก่แล้วนะประมาณเจ็ดเดือนใช่ไหมฮะ

ทนายพัฒน์วันนี้ก็เลยมายื่นหนังสือที่สถาบันนิติเวชวิทยา

ขอให้แพทย์นิติเวชผ่าชนะสูตรทารกในคัน
เพราะติดใจการเสียชีวิตค่ะ
นอกจากที่จะบอกว่าเจ็ดเดือนแล้วท้องแก่แล้ว
ทำไมอยู่ถึงแท้งได้เนี่ยติดใจเรื่องนี้แล้ว
ยังติดใจเรื่องที่ว่าทำไมเจ้าหน้าที่ถึงปล่อยเวลาล่วงเลย
มาถึงสองวันถึงค่อยมาแจ้งเรื่องให้ครอบครัวทราบ
อย่างที่บอกว่าก่อนแท้งเนี่ยแอมเคยเล่าให้ฟังว่า
บีบคันจากตำรวจมีภาวะเครียด
เลยเป็นเหตุให้กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรงจนแท้งหรือเปล่า
รวมถึงหลายคนมีคำถามนี้ขึ้นมาเลยว่า
อ้าวถ้าแอมแท้งแล้วแบบนี้
เรื่องของอัตราโทษในคดีที่แอมกำลังต่อสู้อยู่

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่ท้องโทษประหาร

ถ้าไม่มีลูกแล้วจะต้อง กลับไปรับโทษปกติหรือเปล่า จะเป็นยังไง

บทลงโทษถามว่าเปลี่ยนไหม
ก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนไปตามนั้นแต่ว่าก็มีคนถามพี่เหมือนกัน
บอกว่าเฮ้ยมี หนักใจไหมไม่ได้หนักใจนะ
พี่คิดว่าถ้าจะให้สิทธิ์ของการเท่าเทียมกัน
เท่าเทียมกันเนี่ยไม่ควรจะแยกว่าคนนี้ตั้งคัน
คนนี้เพิ่งคลอดการที่ทุกคนเนี่ยทำความผิด
ถ้าหากว่าผิดไม่ต้องจำกัดหรือแบ่งแยกสถานะเขา

เพราะฉะนั้นถ้าทำผิดก็ต้องได้รับโทษเหมือนกัน
ทีนี้วันนี้จริงทนายพัฒน์ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ
รองออฟยังจำชื่อนี้ได้ไหมคะพันธุ์ตำรวจโทวิทูล
อดีตสามีของแอมก็มาด้วย
แต่ทนายพัฒน์ไม่ให้ลงมาบอกให้รออยู่ที่รถ
ทีนี้พอหลังจากที่ทนายพัฒน์พบเจ้าหน้าที่แล้วก็ออกมาบอกว่า
ทางสถาบันนิติเวศได้รับการประสานมาจากโรงพยาบาลตำรวจ
ว่าจะส่งศพทารกลูกของแอมมาเก็บเอาไว้
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สี่โมงยี่สิบห้านาที
แต่ก็ไม่ได้มีการแจ้งว่าแอมเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลวันไหนค่ะ
และทางโรงพยาบาลก็แจ้งรองออฟให้ทราบด้วยว่า
ลูกในท้องเนี่ยเสียชีวิตแล้วแต่ว่าแจ้งหลังจากที่เสียจริงเนี่ยสองวัน
ก็เลยรู้สึกว่าผิดปกติเพราะถ้าเป็นตามปกติแล้ว
ต้องแจ้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนที่ทนายพัฒน์ถูกร้องเรียนเรื่องการผิดมัญญาติทนายความ
ทนายพัฒน์ก็ยืนยันนะคะว่า ไม่เคยถูกตั้งกรรมการสอบเรื่องมัญญาทนายความ
ส่วนคดีที่ถูกกล่าวหาว่าให้การสนับสนุนช่วยเหลือในคดีของแอม

เธอบอกว่าเธอเองก็มีพยานหลักฐานในการที่จะชี้แจงและแก้ต่างในเรื่องนี้
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่บ้านพักของนายสุธิศักดิ์หรือว่านายแด้
อดีตสามีแอมอีกคนนึงที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ก็เจอกับยายของแด้ก็คือยายเพ็ญหลังจากที่ยายรู้ข่าวว่าแอมแท้งลูกเนี่ย
ยายแกน้ำตาไหลเลยนะคะเนี่ยปาดน้ำตาเลยแล้วไปคุยกับรูปภาพหน้าศพของแด้
บอกแด้เอ้ย ลูกเองอะไม่อยู่แล้วนะ
แท้งแล้วเนี่ยอีแอมมันอะแท้งแล้วเนี่ย
ลูกนั้นไม่ใช่ลูกมึงหรอกมึงไม่ต้องเสียใจ
มันไม่ใช่ลูกมึง แล้วก็ให้มันรับโทษสูงสุดเลยนะ
มึงโดนบันดาลโดนจิตโดนใจใครก็ได้ให้ช่วยมึง
ให้มันรับโทษสูงสุดเลยไม่ต้องมีผ่อนหนัก
ไม่มีผ่อนเบาเอาให้เต็มที่เลย
ข้าเสียใจมากข้าเลี้ยงเองมาดูแลเองอย่างดี
ขาดเหลือยายช่วยทุกอย่าง แล้วมันมาฆ่าเองเนี่ย
มันไม่ใช่ เอาให้เต็มที่เลย ไปเลย ตามไปเลย ขออนุญาตเขาเข้าไปเลย ไปจัดการมาเลย
คือยายเพ็ญเนี่ยแกเป็นคนที่ยืนยันมาตั้งแต่แรกเลยนะคะตั้งแต่พอข่าวของแอมไซยาไนด์เป็นข่าวมาว่าอุ้ยเหมือนจะมีเหยื่อที่เกี่ยวข้องกับแอมไซยาไนด์อีกหลายคนนะคะคือยายเพ็ญพูดเลยว่ามั่นใจว่ายังไงเด็กในท้องก็ไม่ใช่ลูกของแด้ และยี่สิบสาม
นายนที่ผ่านมาครอบครัวเพิ่งจัดทำบุญครบ หนึ่งร้อย วันให้กับแด้ และก็เป็นวันเดียวกันกับที่รู้ข่าวว่าแอมแท้งลูกค่ะ ยายเพ็ญแกถึงขั้นพูดประโยคนี้เลยนะคะคิง ยายโล่งใจ ที่เด็กเสียชีวิต ครับ
อย่าหาว่ายายใจร้ายใจดำเลยนะ
แต่ถ้าเด็กมีโอกาสได้ออกมาลืมตาดูโลก
ยายสงสารที่ต้องมารับรู้ในสิ่งที่แม่ทำเอาไว้
ใจหนึ่งดีใจ ดีใจที่ว่า แอมจะได้รับโทษสูงสุด

แต่อีกใจหนึ่ง ก็สงสารเด็ก
ว่าเออเขาไม่เขาไม่รู้ เรื่องอะไรในการที่พ่อแม่ทำอะไรก็แล้วแต่
เด็กเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ นะ
เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาไม่รู้เรื่อง
แต่ก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งว่า
เด็กคนนี้ไม่ต้องมารับกรรมดวงชะตากรรมของสังคมอะ
คดีนี้ไปสิ้นสุดยังไงบ้าง ให้สูงสุดเท่าที่ทางกฎหมายที่จะทำได้ แอมตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะก็มีรายงานมาว่ายังอ่อน
เพลียอยู่จากการผ่าตัดเอาลูกในท้องออกเดี๋ยววันจันนี้เห็นว่าทนายพัฒน์จะเข้าไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งค่ะ